คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพัน
เป็นการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขที่ออกไปดูครับว่าออกอะไรกัน

เลขหน้าสามตัวสองครั้งมีแปดสี่สามกับหกหนึ่งห้า
เลขท้ายสามตัวสองครั้งเช่นเดียวกันนะฮะ

หนึ่งสี่ โอ้เลขเคลื่อนนี่เลขเคลื่อน

ผมซื้อลอตเตอรี่หนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งสามครับ

ดวงยังไม่ได้ยังไม่โดน
อะไรเยอะกับพวกนี้แต่ว่าพอเป็นหอมปากหอมคอ
อย่าอะไรเยอะแต่ทุกงวดค่ะ
คนที่ผิดหวังมาดูคนที่เขาสมหวังกันบ้างดีกว่า
ไปที่ชนบุรีก่อนเลยครับแม่ค้าตลาดนัดที่อำเภอบ้านบึงดวงเฮงซะเหลือเกิน นะฮะ ฝันว่าเดินขึ้นเขาสูงครับ
มาตีเป็นเลขเดินขึ้นเขาเขาบอกเท่ากับ๗กับ๙
แล้วปรากฏว่าโชคดีฮะนะครับ
รับรางวัลใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท

ตรวจสลากซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ
เพราะว่าซื้อสลากมาสามปีไม่เคยถูกสักครั้งเดียว
มาครั้งนี้โชคดีรางวัลใหญ่เลยครับยินดีด้วยครับ
ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคนดวงเฮงค่ะ
นี่จะบอกว่าคู่บุญคู่บรมีจริงนะคะ
คุณยายกับคุณพี่ท่านนี้ค่ะคุณยายชื่อว่า
ยายเลี้ยบุหงาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ
กับคุณแหวนเพชรแก้วศรีอายุสี่สิบห้าปี
เพิ่งจะรับทรัพย์ก้อนโตหกล้านบาทไปหน่อนะฮะ
ทั้งสองคนบอกว่าพี่เบิร์ตรู้ไหม
ครับ ก็รู้ไหมว่าโควิดให้โชค ยังไงยังไงอะ
เพราะวันก่อนในหมู่บ้านเขามีงานศพ
แต่ว่ายายกับพี่แหวนเพชรเนี่ยแกไม่ได้ไปร่วมงาน
เพราะว่ากลัวโควิดไงก็เลยนั่งอยู่บ้านเฉย
อยู่เฉยแล้วจู่ก็มีพ่อค้าเร่

มาขายลอตเตอรี่ก็เลยซื้อมาหนึ่งฉบับ
แล้วก็หารกันจ่ายกันไปค่ะ
เสริมดวงกันล่ะคราวนี้รับกันไปเลยนะคะ
งานเข้าเข้าโครงการคนละครึ่ง
แบบไม่ต้องลงทะเบียนรับไปคนละสามล้านบาท

โครงการคนละครึ่งลงทะเบียนไม่ทัน
ลงทะเบียนเรารักกันเลยได้ไหม

เราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหม ส่วนที่แพร่สองสามีภรรยา ใช่
รับจ้างทำประตูไม้สักดวงเฮงครับรับโชคไป
เลขท้ายของเบอร์โทรศัพท์ได้หนึ่ง
ขออภัยคุณผู้ชม สิบสอง ล้านครับ
ล้านแถมพ่วงเลขท้ายหนึ่งสี่อีกสองใบครับ
ได้ไปสิบสองล้านกับสี่พันบาท

เจ้าของรางวัลนี้บอกว่าเอาเลขเบอร์โทรศัพท์นี่แหละ
ของสามีนี่แหละไปเสี่ยงโชค
เพราะว่าสามีซื้อเครื่องใหม่สักพักแล้วได้เบอร์มาใหม่
ก็เลยลองดูซิงวดนี้มือถือใหม่เบอร์ใหม่จะให้โชค
หรือเปล่าอธิษฐานถึงพ่อถึงแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วบอกว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกทีเถอะ
ถ้าเกิดลูกถูกหวยนะเดี๋ยวจะเอาเงินไปซื้อของมาใช้หนี้ด้วยนะ

พอออกมาโอ้โหพ่อแม่คงโดนบันดาลให้สมใจ
ค่ะ สิบสองล้านหน่อๆครับ อืม
นะฮะไปบุรีรำกันอีกสักรอบเถอะนะฮะ
เพราะไปเจอนะฮะคนดวงดีคนนี้ไปแสดงความยินดีกับเธอหน่อย
เธอชื่อนางทองศรีสินทรอายุห้าสิบสองปีเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
เธอเล่าแบบนี้บอกว่าน้องสาวที่อยู่ต่างประเทศ
ทำงานอยู่ต่างประเทศโทรมาบอกเลขบอกพี่
พี่ซื้อแค่ฉบับเดียวครับคุณผู้ชมครับ

แต่คนดวงมันจะแม่มันจะเฮงนะครับ
ก็รับไปหน่อหกล้านบาทครับ
เลขที่บ้านแท้ไม่ซื้อ
เลยปุ้ยเอ้ยก๊อฟเอ้ยตรง
พี่ไม่ฝันอะไรเลยเหรอคะ ไม่ฝันไม่อะไรเลย
คือเป็นคนที่แบบคือถ้านึกอะไรได้ก็ซื้อแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ซื้อ
คือแบบว่าแบบเอาแค่พอแบบหอมปากหอมคอพอสนุก
อย่าไปอย่าไปอย่าไปเยอะตั้งใจทำมาหากิน
หนึ่งสมองสองมือของเราเนี่ยแหละนะคะคือทรงพลังที่สุดแล้วนะคะทำมาหากินกัน